ถึงเรื่องใจแล้วนะคะใจมันได้เนี่ยนะมันก็ออกมาทางหน้าตา
ความสวยมันก็เปล่งปลั่งคุณผู้ชมที่จะพูดถึงกำลังพูดถึงคุณแม่ในวงการบันเทิง
เลยนะว่าคงความสวยคงความใสจนลูกอะโตทันแล้วอะ
เออนะคะสวยยิ่งกว่าลูกสาวอีกคุณผู้ชม
ไปดูซิว่าในวงการบันเทิงเนี่ยมีใครกันบ้างค่ะ
ไปดูคนแรกพี่ส้มเช้งค่ะ เริ่มกันที่คนแรกเลยคนนี้ โอ้โห ส้มเช้งสามช่า
แค่เห็นภาพก็รู้แล้วค่ะว่าเป็นคุณแม่แบบสาย fierce เดินแบบสับสับสับมาเลย
ตอนนี้เรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัย แล้วก็ดูนะเวลาคุณแม่แล้วก็ลูกๆเขาอยู่ด้วยกัน
เฮ้ย นี่มันสามพี่น้องนี่นะ
หน้าเด็กมากเลยคุณผู้ชมค่ะสวยประชันกันมาเลยประกบครบองค์สามคนเมื่อไหร่โอ้โห
หรือลูกอยากจะเสริมสวยเอ้าฉันก็เสริมสวยพากันไปยก บ้าน เลยไปให้ สุด
เอาให้สุดคุณผู้ชมเรียกว่าเป็นคุณแม่ที่แบบทันยุคทันสมัยนะ
โดยเฉพาะความแซ่บเนี่ยต้องยกให้พี่ส้มเช้งนะถึงแม้ว่าอายุตอนนี้

เข้าสู่ช่วงเลขห้าแล้ว
แต่ก็ยังคงความแบบว่าโดดเด้งนะจ๊ะ

ส้มน้องส้มน้องส้มเช้งคนสวย
นี่ยืนเรียงกันสี่คนนึกว่าเพื่อนหมดเลย

จริงนะคะต่อเนื่องกันเลยคุณผู้ชม

ค่ะก็คือการเข้าคลินิกเสริมสวย

เขามีไอ้นี่มีคอนเซ็ปต์ค่ะเอ่อ

เรื่องนี้แม่ริมจัดมาแม่ลีนะคะจัดเต็มค่ะไม่มีกั๊กค่ะ
ทำทำทีก็บอกว่าถีดนิดเติมหน่อยโอ้โหเอาที่สบายใจเลยค่ะ
แล้วคุณผู้ชมดูช่วงที่แม่ลีเขาอยู่กับสาวแก้มบุ๋มนะคะ
คิดว่าพี่สาวน้องสาวสวดองค์เอวอย่างที่บอกไป
เสียปังกระมังหม้อหายไม่ไหวจริงเลย
สไตล์การแต่งตัวก็คือวัยรุ่นสุดค่ะ
เห็นแบบนี้นะคะแอบกระซิบนิดนึงว่าแม่ลีเขามีเทคนิคค่ะ

ก็คืออะไรรู้ไหมคะเราก็มีวิกนั่นเองค่ะ หรือภาษาชาวเรานะคะ อะไรจ๊ะ
ที่สาวสองเรียกว่าผมผีค่ะแม่
เราก็ใส่วิกเปลี่ยนไปเลยทุกทรงหนามากสีสันโอ้โห
เรียกว่าปั๊วปังจริงเลยค่ะ ใช่แล้วค่ะแต่ละคนนี่นะสวยทั้งนั้นเลยเนาะ
ปิดท้ายกันอีกสักหนึ่งคนละกัน
แม่เจงคุณผู้ชมภรรยาของพี่พีชทองเจือ
คุณแม่คนสวยของลูกทั้งสามคนน้องเซย่าน้องมีย่าและน้องโรเตอร์
เห็นภาพครอบครัวแล้วต้องขยี้ตาจนตาเจ็บจริง
เพราะคิดว่าพี่พีชเนี่ยมีลูกสี่คนคุณผู้ชม
คือต้องบอกว่าแม่เจงเนี่ยนะร่วมทำกิจกรรมกับลูกอยู่ตลอดเลย
ก่อนหน้านี้ลูกเขาฮิตเล่นเซิร์ฟแม่ก็ไปด้วยจ้ะ
และด้วยความที่ว่าตอนนี้ลูกทั้งสามคนอยู่ในช่วงวัยรุ่นนะเนาะ
โดยเฉพาะลูกสาวสองคนกำลังรักสวยรักงาม
แม่เจงเขาก็แต่งตัวเป็นเพื่อนลูกค่ะ
ไปไหนไปกันเรียกว่าเป็นแก๊งเพื่อนสาวว่างั้นเถอะ ค่ะ
ส่วนเรื่องความสวยความงามบ้านนี้เขายืนหนึ่งไม่แพ้ใครนะคุณ
คุณแม่เจงกับคุณพ่อพีชเนี่ยพร้อมซัพพอร์ตเสมอค่ะ

หุ่นแม่เจงเนี่ยสู้ลูกทั้งสองคนได้ดีเลยนะ

รอวันที่ลูกจะโตและรอวันที่เราจะผอม

คือถ้าวันที่ลูกโตหุ่นเราจะเป็นแบบนี้เหรอไม่น่าใช่
เพราะทุกวันนี้มันทะยานขึ้นแบบเป็นกราฟไม่มีรถเลยอะ
หรอกถึงวันหนึ่งเดี๋ยวเธอก็ฮึดเดี๋ยวเธอก็สวย